ได้ ไม่ต้องขาย เออแต่ปรากฏว่าที่ราชบุรีครับผู้ค้าบอก ไม่เคย ขาย ขายไอ้เบิร์ตร้อยหนึ่งได้เลย
เฮียชัยเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ้าของแผงลอตเตอรี่รายใหญ่ในตลาดสดสนามหญ้าที่ราชบุรียืนยันว่า
แผงลอตเตอรี่ในเมืองราชบุรีไม่มีใครติดสติ๊กเกอร์สวยลอตเตอรี่แน่นอน

แต่ห้าปีก่อนนี่สิพี่น้ำแข็งพี่เบิ ร์ดคุณผู้ ชมฮะ มีคนมาอ้างนะ คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อลองฟังดูเอา ทำไมอะ
เฮียชัยบอกมีคนมาอ้างเมื่อห้าปีก่อนว่าเป็นเจ้าหน้าที่กองสลาก
โทรติดต่อมาที่ร้านของเฮียชัยบอกว่ามีคนมาร้องเรียนว่าเฮียชัยเฮียขายลอตเตอรี่เกินราคา
ถ้าเฮียไม่อยากโดนจับนะ เดือนละห้าร้อยจ่ายมา

แต่ว่าให้โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ แล้วก็มีแผงอื่นๆนอกจากแผงของเฮียชัยก็โดนเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าโอนผ่านพร้อมเพย์
จริงมันก็จะมีแค่เบอร์โทรกับเลขบัตรประชาชนถูกป่ะ?

เช็คชื่อจากบัญชีพร้อมเพย์แต่ไม่มีข้อมูลใด
ก็เลยไม่มีใครเชื่อแล้วก็ไม่มีใครยอมจ่ายเงิน
ทำให้คนที่อ้างเนี่ยก็ยังมาขู่กับเฮียชัยอีกนะบอก
เดี๋ยวเธออย่าใช้เดี๋ยวจะโดนดำเนินคดีนะ

และไม่มีการพูดถึงเรื่องสติ๊กเกอร์แต่อย่างใดด้วย
ฟังเฮียชัยหน่อยฮะ
เขาอ้างว่านะฮะโทรมาจากกองฉลาก
ซึ่งเขาได้รับการร้องเรียนจากประชาชน
ว่าร้านผมขายลอตเตอรี่เกินราคา
คือเขาก็มาติดต่อว่าถ้าในกรณีว่าไม่อยาก
จะให้ถูกจับดำเนินคดีในในเรื่องขายเกินราคาเนี้ย

ไม่มีการพูดถึงเรื่องสติ๊กเกอร์เลยไม่มีเลย
เฮียชัยก็บอกแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าหลังเหตุการณ์นั้นเนี่ย
ทางร้านก็ไม่ได้ขายเกินราคาเลยนะ
ยกเว้นลูกค้าจะต้องการเลขชุด
ที่ต้องให้ยี่ปั๊วหาเลขให้มันก็จะแพงกว่า แปดสิบ บาท

ก็ไม่ได้มีสติ๊กเกอร์สวยใดติดที่แผงเช่นกัน
ต้องไปดูนะว่าไอ้ที่ไม่มีเนี่ยไม่มีจริง
หรือว่ามันโดนดึงออก หรือว่าอย่างไรนะ

นักข่าวไปสำรวจแผงขายลอตเตอรี่ในตลาดบ้านห้วย

โอ้โหโอ้โหพี่พี่ยอมรับด้วยนะ

มีตำรวจยศร้อยตำรวจเอก
อ้วนหน่อย มาเก็บทุกเดือน ค่ะ

แล้วพ่อค้าแม่ค้าเร่ก็จะจ่ายงวดละ
สองร้อยงวดละสองร้อยงวดละสองร้อยแบบนี้

ก็จะมีตัวแทนมาเก็บอีกเดือนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
แล้วเขาก็จะให้เอาสติ๊กเกอร์ไปไปพกติดตัวไว้

ควักสติ๊กเกอร์ออกมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่นะแต่
แต่ห้ามไปติดที่แผงนะให้เก็บไว้กับตัว
ถ้ารายใดไม่จ่ายเนี่ยจะโดนดึงลอตเตอรี่ไปฟรี
แล้วก็ไม่ได้มีการปรับหรือดำเนินคดีใด
แม่ค้าเร่คนนี้บอกโอ๊ยนักข่าวเอ้ยเป็นแบบนี้มานานแล้ว